ท่านผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชนะครับที่ทุ่งสงศ์มันมีเหตุการณ์ที่เด็กชาย
แต่จากการตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุนะ
คือน้องเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ตามมาขี่รถไล่กวดมาจะเอามีดสปาต้าฟัน
รถเขาก็พุ่งตกคลองแล้วเสียชีวิตนะครับ ทีเนี้ย
พอน้องเสียชีวิตก็แน่นอนว่าเรื่องคดีความก็ต้องว่ากันไปนะ
ว่าก่อนเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องของงานศพนะ
วันนี้มีพิธีรดน้ำศพนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพ
บรรยากาศการรดน้ำศพของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ ค่ะ
มันน่าเศร้ายังไงรู้ไหม เพราะคนที่ถ่ายภาพเนี้ย ยังไงคะ
คือพ่อของน้องที่เสียชีวิต ซึ่งเขาเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
ประจำอยู่ที่จังหวัดอุบลรัชธานีค่ะนะ
แต่ว่าลูกชายเขาอยู่ที่นครศรีธรรมราช เขามาเขาก็ อะ
เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ ต้องมาถ่ายภาพลูกชายตัวเอง
บางจังหวะเนี่ยเหมือนกับมือจะสั่นด้วย
บางช่วงบางจังหวะก็จะเห็นว่าภาพก็จะสั่นๆแล้วครับทุกผู้ชมครับ

เป็นคนถ่ายเองนะครับ คือส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็ต้องทำข่าวลูกชายตัวเองด้วยนะ เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างนะครับ
แต่อีกมุมหนึ่งนี่ก็คือพิธีรดน้ำศพของลูกชายตัวเองนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราที่เป็นคุณพ่อของน้องที่เสียชีวิตชื่อว่านายนิรุธนะครับ
วันนี้ต้องมาถ่ายภาพงานรดน้ำศพลูกชายนะครับบรรยากาศการรดน้ำศพเด็กชายวัยสิบสี่ปีนะครับ
ชื่อว่าน้องฟิล์ม วัดใส่ซ่านหมู่สองตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะฮะคุณแม่ก็ร้องไห้ บอกว่าลูกชายเนี่ย
มาขอเงินไปเปลี่ยนยางรถจักรยานยนต์นะครับหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
คือจักรยานยนต์เนี่ยพุ่งตกคลองชลประธานจนเสียชีวิต แต่เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเนี่ย
มันน่าจะมีเหตุทำให้ลูกชายต้องขี่รถไปตกคลอง ไล่เรียงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่มสพทุ่งสงศ์รับแจ้งอุบัติเหตุจักรยานยนต์
เป็นฮอนด้าเวฟสีม่วงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพุ่งตกลงไปในคลองชลประธาน
ข้างถนนทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช ทำให้มีคนบาดเจ็บสองคนนะครับ
เป็นเด็ก ชายทั้งสองคนเลยนะฮะคนแรกคือน้องฟิล์มเด็กชายวัยสิบสี่ปีเรียนอยู่มสอง
บาดเจ็บสาหัสนะฮะกระโหลกยุบไปเลยนะครับซี่โครงหักทิ้มปอดด้วย
กรามหักโหนกแก้มยุบแขนขาหักหมด เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิต อีกคนนึงเป็นเพื่อนที่มาด้วยกันนะครับ
อายุสิบห้าปีนะฮะอยู่ชั้นมสองเหมือนกันเป็นคนซ้อนท้าย
บาดเจ็บที่ขาขวาแล้วก็ข้อมือด้านซ้ายหักนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ น้องฟิล์มเนี่ยกับเพื่อน ที่ชื่อน้องเออายุสิบห้าปีเนี่ย
ไปกันสองคนไปเที่ยวงานที่หน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสงศ์นะครับ
พองานเลิกก็ขี่รถจะกลับบ้าน
มาถึงสะพานยกระดับถนนทุ่งสงนครศรีธรรมราชหมู่สองตะบนชมัย
ก็ไปจอดรถบนสะพานเพื่อจะถ่ายภาพ
บอกว่าวิวสวยดีอันนี้ที่เพื่อนบอกนะที่มาด้วยกัน

มาประมาณยี่สิบคันมาจอดบนสะพาน
แล้วมาไล่ทั้งคู่ให้ออกไป ทีนี้นะฮะ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ กับในเอ ที่นั่งซ้อนท้ายมากับน้องฟิล์มที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาก็มองหน้ากันคล้ายๆกับคอมเมนต์กันนะตามภาษาวัยรุ่นนะครับ มีการถามกันประมาณว่ามองหน้าทำไมอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เพื่อนของ น้องฟิล์มเนี่ยบอกว่าก็เลยเห็นท่าไม่ดีกันนะครับฟิล์มก็เลยรีบสตาร์ทรถแล้วก็พาเอเนี่ยซ้อนท้ายเพื่อขี่จักรยานยนต์ออกไป
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ ขี่รถไล่ตามมานะครับ แล้วก็ถือมีดสปาต้ามาไล่ฟันด้วย
โดยฟันใส่สองครั้งนะฮะ แต่ว่าไม่โดนนะฮะ แต่ถูกรถของน้องฟิล์มนะครับสองครั้งนี่ถูกฟันแต่ไม่โดน
แต่ว่าไปโดนตัวถังรถนะครับทีนี้ก็เลยขี่กันไปหนีลงสะพานมาได้แป๊บเดียว รถเสียหลักตกลงไปในคลองชลประทาน ที่เป็นคลองข้างถนน
กลุ่มพวกนี้ก็เห็นว่ารถคันนี้ตกลงไปข้างถนนแบบนี้ฮะเป็นคลองชลประทานนะฮะมันลึกนะครับแต่ไม่มีน้ำนะฮะ
กลุ่มที่ไล่มาก็เลยขี่จักรยานยนต์แตกกระจายหลบหนีกันไป วันนี้ ผู้ปกครองของน้องฟิล์มนะครับ แล้วก็เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.ทุ่งสง
หลังจากที่ไล่เรียงเหตุการณ์แล้วแล้วก็ฟังจากน้องที่บาดเจ็บบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่ขี่รถหนีกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่ฟันนะฮะ แม่ของน้องฟิล์มเนี่ย บอกว่าถ้าลูกไม่ถูกไล่ฟันเนี่ย ยังไงลูกก็ไม่ตกคลองเสียชีวิต
มันมีการ ไล่ฟันเพื่อนของลูกหนูลูกหนู ที่ เป็นคนเสียชีวิตนะคะ
เขาก็ไปช่วยเพื่อนพาเพื่อนหนี พาเพื่อนหนีเพราะเพื่อนเนี่ยโดนโดนพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ไล่ฟัน
ครับ แล้วเขาเอาเพื่อนขึ้นรถหนี ก็เลยหนีจากการไล่ฟันแล้วรถไปเสียหลักตกลง ก่อนก่อน
ก่อนจะเสียหลัก ก่อนจะเสียหลักมันฟันฟันเบาะ

นะคะก็คือควันเข้าที่ท้ายรถ อืมพอควันท้ายรถก็รถก็
แต่ถ้าไม่มีเหตุไล่ฟันเนี่ย ถ้าไม่มีเหตุไล่ฟันลูก
ตรงจุดที่รถเสียหลักตกลงไปในคลองชลประธานเนี่ยครับ
สูงจากพื้นถนนประมาณห้าเมตรนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ส่วนรถเนี่ยชิ้นส่วนตัวถังต่างมันพังเสียหายหมดนะครับ
เราก็พยายามตรวจสอบดูว่ามีร่องรอยการถูกมีดสปาต้าฟันหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าน้องเนี่ยเขาบอกว่าถูกฟันสองครั้งแต่ไม่โดนนะครับ

แต่เนื่องจากชิ้นส่วนมันแตกกระจายหมดนะฮะ
มันก็มองไม่ชัดมองไม่ออกว่ารอยไหนเป็นรอยไหนนะครับ
ตำรวจสพทุ่งสงศ์ล่าสุดนะครับช่วงเย็นที่ผ่านมา
คุมตัววัยรุ่นได้สี่คนเอามาสอบปากคำ

เนื่องจากเป็นเยาวชนชายกันอยู่ คนหนึ่งอายุแค่สิบสามนะฮะ
นี่ฮะอายุสิบสามสิบสี่นี่ไล่ฟันกันแล้วนะ
เดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียดต่อนะฮะ
แล้วก็จะขยายผลไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ที่น้องเขาบอกไปจอดรถถ่ายเซลฟี่กัน

พอขี่รถหนีก็ไล่ฟันมาก่อนจะประสบอุบัติเหตุ

เดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบอย่างละเอียดว่ามันมีเหตุนำมาซึ่งเขาเสียชีวิตหรือไม่